ความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้นะครับ
เขากำลังทำงานอยู่ ก็เลยมีการถกเถียงต่อว่ากันเรื่องการจอดรถขวางทาง
สุดท้ายแล้วยิงกันตายนะฮะผู้เสียชีวิตชื่อนายนักคารินหงโตอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ
เป็นเจ้าของบ่อกุ้งหรือว่าวังกุ้งถูกยิงเสียชีวิตในรถกระบะของตัวเอง
หลังจากที่ลงไปต่อว่าคนขับรถแบ็คโฮ แล้วเขาก็เอาปืนมายิง
จนเสียชีวิตอยู่ในรถนี่แหละนะครับคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะ
ชื่อนายบูรพัฒน์พัชรพรนุกูลอายุสามสิบหกปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางซอยชุมชนพัฒนาหนึ่งตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวานนี้
นี่คือผู้ต้องหานะครับนายบุรพัฒน์ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ขอสารออกหมายจับสารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของมีอาวุธปืนกับการพกพาอาวุธปืนนะฮะ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุในซอยชุมชนพัฒนาหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นถนนสองเลน รถวิ่งสวนกันนี่ฮะแล้วก็มีการปรับปรุงถนนอยู่เพื่อจะขุดวางท่อระบายน้ำใหม่
เวลาที่รถวิ่งสวนทางกันเนี่ยอันนี้ลำบาก ต้องมีคันหนึ่งจอดหรือว่าหยุดเพื่อจะเบี่ยงหลบทางให้นะครับ
คุณจิรายุทธ์ก็เลยไปคุยกับคนงานที่อยู่ที่แคมป์ก่อสร้างนะครับก็ตั้งอยู่ในซอยนี่แหละเพื่อจะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็เป็นเนี่ยแหละฮะคนงานที่ทำงานอยู่พร้อมกับผู้ต้องหาที่ขับรถแบ็คโฮเมื่อวานเนี่ยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเก้าโมงเมื่อวานนี้นะครับคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาก็ออกมาทำงานกับผู้ต้องหานั่นแหละนะครับ
โดยนายบุรพัฒน์ ผู้ต้องหาทำหน้าที่ขับรถแบ็คโฮขุดเจาะถนนเพื่อวางท่อระบายน้ำรถแบ็คโฮจอดอยู่ตามแนวถนนชิดไหล่ทาง ไม่ได้จอดขวาง
นี่ฮะตามคำบอกเล่าของพยานในเหตุการณ์นะครับบอกว่าถ้าจะรถจะขับผ่านเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ รถก็ผ่านได้นะครับ ค่ะ
เพียงแต่ว่ารถกระบะของผู้ตายเนี่ยเกรงว่าถ้ารถแบ็คโฮไม่หยุดทำงานเดี๋ยวแขนตักของรถแบ็คโฮที่หมุนไปหมุนมาอาจจะสะบัดมาถูกรถกระบะ
ก็เลย ลงไป ก็บีบแตรก่อนบีบแตรให้รถแบ็คโฮเนี่ยหยุดทำงาน คนขับแบ็คโฮก็หยุด แต่พอผู้ตายขับรถผ่านไปได้
ระหว่างนั้นกลับเปิดกระจกไปด่าคนขับรถแบ็คโฮ นะครับ คนขับรถแบ็คโฮก็เลยตอบกลับไปว่า ก็หยุดเครื่องแล้วทำไมต้องมาด่ากันด้วย
หลังจากนั้นผู้ตายก็จอดรถนะฮะขับเลยไปเล็กน้อยแล้วจอดรถแล้วก็ลงเดินไปหาคนขับรถแบ็คโฮมีปากเสียงกัน
ก่อนที่ผู้ตายจะกลับไปหยิบปืนที่รถกระบะของตัวเองแล้วเดินมาหาคนขับรถแบ็คโฮใช้ปืนจ่อทำท่าเหมือนจะยิงนะฮะ
คนขับรถแบ็คโฮก็พยายามใช้มือปัดปืนให้หันไปทางอื่น
ช่วงนี้มีการชุลมุนกันขึ้นนะครับ เหมือนจะเคลียร์กันได้ต่างคนต่างแยกย้ายนะ
ตอนที่มีปัญหากันนิดหน่อยผู้ตายเดินกลับไปที่รถแต่ก่อนที่จะออกรถไปเนี่ยได้เบิ้ลเครื่องนะฮะ
เร่งเครื่องรถจนควันเนี่ยออกมาแบบเยอะไปหมดเลย พร้อมกับตะโกนขึ้นว่า
ถ้าจะมาแย่งปืนก็มาแย่งเลย ต่อให้แย่งไปก็ยิงไม่เป็นหรอก
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของพยานนะฮะเพราะว่าผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้ว
คนขับรถแบ็คโฮได้ยินแบบนี้นะครับก็เดินไปหยิบปืนของตัวเอง
แล้วก็เดินไปที่รถของผู้ตายชักปืนยิงใส่ตอนที่ผู้ตายนั่งอยู่ที่ที่นั่งคนขับแล้ว
เนี่ยฮะ แล้วก็เดินกลับไปที่แคมป์คนงานขับรถกระบะของตัวเองหลบหนีไป
ทีเนี้ยเขาเขาด่า ครับเขาลดกระจกลงมาด่าแล้วทีนี้ก็เลยแม่โคมันก็อาจจะ
พอโดนด่าแล้วก็พี่น้าน้าผมหยุดให้น้าแล้วอืมผมหยุดให้น้าแล้วนะ
แล้วนั่นเขาก็ด่าถ้าเกิดมาโดนรถรถกูรถกูจะเสียหายหรืออะไร
แล้วมันโดนหรือยังนะนะเขาว่ามึงนักเลงเหรอเขาก็พูดอย่างนั้น
คนคนขับรถแมคโครผมไม่ได้นักเลงนะทีนี้ก็ลงจากรถไปก็เถียงกันประมาณนั้น
ก็ฟักปืนออกมานั่นแหละครับมาจ่อใส่คนขับรถแคล
คนขับรถแมคโครก็ถอยออกมาเพราะเขาก็ต้องกลัว ครับ หลังจากนั้นเป็นไงต่อมีเหตุการณ์
เขาก็ขึ้นรถกลับขึ้นรถไปเพราะหลังจากที่คนขับรถแคลถอยหลังออกมา
เขาก็กลับขึ้นรถแล้วก็ไปเบิ้ลเครื่องใส่เหมือนกับยั่วโมโหหรืออะไรสักอย่าง
หรือว่าหมั่นไส้คนขับรถแคลเบิ้ลเบิ้ลเครื่องรถจนจนควันมันออกมาเยอะเยอะแล้ว
คนขับรถแคลก็น่าจะโมโหเขาก็พักปืนที่ที่พกมากับตัวยิง
ทีนี้ค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นเพื่อนกับคนก่อเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังว่าปกติเขาก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อนหรือเป็นคนขี้โมโหอะไร
แต่ที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าถูกคนขับรถกระบะหาเรื่องก่อนหรือเปล่า
ทั้งยังมีการดูถูกด่าทอด้วยถ้อยคำเสียหายโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็ช่วงที่ทำงานกันอยู่เนี่ยค่ะก็ไม่ได้จอดรถขวางถนนด้วย
จอดอยู่ไหลทางซึ่งรถก็สามารถสัญจรไปมาได้ปกติ
ใช่เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนพื้นที่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เขาค่อนข้างที่จะแรงมันแรงมาก่อนครับ
เขามายั่วโมโหก่อนแล้วเขามาทำทำกิริยากับพวกผมเนี่ยไม่ดี
ครับ คือเขามีการด่าเป็นไงก่อนที่เขาเปิดกระจกลงมาด่า เขาก็ด่า

ขึ้นไอ้นู่นไอ้นี่ใส่ เหมือนเหมือนกับว่าเบ่งนะครับประมาณนั้นว่าตัวเองเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับลักษณะเนี้ย
ญาติของผู้ตายเดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสแหมดำเขตบางขุนเทียนค่ะ
อดีตภรรยาของผู้ตายนางสาวสุวลีวงบัณฑิตก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
ว่าเธอเองแต่งงานอยู่กินกับผู้ตายมาเกือบยี่สิบปีแต่ก็เลิกรากันไปด้วยเหตุผลส่วนตัว
ปกติแล้วผู้ตายก็เป็นคนใจร้อนค่ะถ้าใครมาพูดอะไรหรือมาทำอะไรให้โมโหอารมณ์ขึ้นเลย
แต่กลับกันช่วงที่โมโหถ้ามีคนมาห้ามก็จะใจเย็นลงได้แบบทันทีเลยนะคะ
ในวันเกิดเหตุผู้ตายจะเข้าไปที่บ้านพี่สาวแต่กลายเป็นว่าจะต้องมาเสียชีวิต
เพราะว่ามีปัญหากับคนขับรถแบ็คโฮเธอมองว่าเรื่องนี้คนขับรถแบ็คโฮทำเกินกว่าเหตุ
เพราะทั้งคู่ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้มีเรื่องบาดม้างอะไรกันมาก่อน
ขอให้ตำรวจเร่งจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ส่วนอาวุธปืนของผู้ตายที่พกติดตัวไว้ก็เป็นเพราะผู้ตายทำอาชีพเลี้ยงกุ้ง
ก็เลยต้องพกปืนเอาไว้ป้องกันตัวเผื่อมีใครเข้ามาขโมยกุ้งในบ่อนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาที่พกปืนเอาไว้เนี่ยผู้ตายเองก็ไม่เคยเอาปืนไปยิงใครเลยสักคน
ขึ้นมานะมีคนตายซ้อนอีกอะถ้าคนข้างในไม่นี่ใช่ไหมถ้าลูกกระสุนมันพลาด
ก็มีปืนทั้งคู่นะฮะคนขับรถแบ็คโฮที่ก่อเหตุผู้ต้องหาก็มีปืน
ผู้ตายก็มีปืนนะฮะมันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับภูมิกับการสพโคกขามพันตำรวจเอกพงศักดิ์ทรัพย์ละอบอกว่า
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับนายบุรพัฒน์พัฒพรนุกูลอายุสามสิบหกปี
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะนี่ครับนายคนนี้ฮะ ค่ะ